ผู้หญิงเขาขับรถไปเพิ่งออกจากอู่

สตาร์ทไม่ติดสตาร์ทยังไงก็สตาร์ทไม่ติด
แต่ที่มันติดคือไฟครับอุ้ยเออ
พึบมาที่หน้ากระโปรงรถเลยคุณผู้ชม

ผู้หญิงสามคนในรถกระโดดหนีออกมาได้

ออกไปเช็คระยะอะไรทำกันปกติ
ก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้

เป็นภาพของกล้องหน้ารถของกู้ภัย
วิ่งเข้าไประงับเหตุเพลิงไหม้รถยนต์

แปด ทะเบียนพระนครศรีอยุธยานะ

ภาพที่เห็นคือมันมอดหมดแล้ว
ไฟไหม้หมดทั้งคันแบบนี้นะฮะ
ก็ใช้เวลาประมาณยี่สิบนาที
ควบคุมเพลิงได้แต่มันก็เหลือแต่ซากแล้วไง

ชื่อว่าคุณอุสาอายุสี่สิบสองปี
บอกว่ารถเนี่ยเพิ่งเข้าอู่ไป

สามสาวสามคนพอไปถึงหน้าด่าน

ได้ยินเสียงพึบอะไรพึบขึ้นมา
ทีนี้เห็นกลุ่มควันออกจากฝากระโปรง

รอดตายอย่างหุดหวิดนะครับ
แล้วปลอดภัยกันหมดไหมคะ ค่ะปลอดภัยหมด แล้วมาถึงนี่เรา
ไฟลุกเลยเหรอคะ มันพอมาถึงตรงเนี้ยเราก็ชะลอจะเข้าเข้าด่านนี่แหละแล้วมันก็ระเบิดตุ้ม พอระเบิดตุ้มแล้วไฟมันก็ขึ้น น่าจะจากหน้ารถก่อน หน้ารถก่อนเพราะว่าเราเห็นไฟแรก พอมันระเบิด
ปุ๊บนึงสักพักนึงเราก็เฮ้ยอะไรวะก็งงๆ

โอเค มองไปที่หน้ารถแล้วไฟมันก็มี
ต้าวิทรถป้ายแดงแล้วเหรอป้ายแดง ซื้อต่อมา อ่า
ที่ก็เข้าไปตรวจสอบหาสาเหตุนะครับ

ก็ยังไม่รู้ว่ามันเกิดความผิดพลาดจากอะไร น่ากลัวนะ
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าแม้ว่าคุณจะเอารถเข้าอู่ไปเช็คระยะ